วันนี้วันนี้ขอบอกขอยืนยันเลยว่ากับข้าวเมืองไทยอย่างแกงส้มเนี่ยนะคะ
อร่อยอร่อยติดอกติดใจแน่นอนฮะ

Do you know Do you know เรียวไทยแกงส้มอ่าต้องบอกเลยว่าแกงส้มเนี่ยเป็นอาหารที่ทานแล้วมีสรรพคุณทางยานะ
แก้หวัดหัวลมได้ดีเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าใครตอนนี้เป็นหวัดไม่สบายแล้วก็คุณต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ต้องเช็คสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันค่อนข้างจะแปรปรวนใช่ไหมสัปดาห์ก่อนนู่นร้อนวันก่อนนั้นฝนตกวันนี้จะบอกนะคะว่าเดี๋ยวหนาวอีกแล้วรวมถึงร้อนด้วยล่ะค่ะ
แต่พอช่วงเช้าหนาวกลางวันกลับร้อนจีขึ้นมาดังนั้นเลยนะคะ
อย่างพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยภาคตะวันออกนะท่องเที่ยวแถบทะเลหรือว่าภาคกลางบริเวณที่ราบตอนกลางของประเทศนี้อากาศร้อนหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ยิ่งร้อนเท่าไหร่เนี่ยนะคะก็ยิ่งโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะสูญเสียน้ำในร่างกาย
แต่ถ้าเป็นภาคใต้แล้วก็ช่วงนี้ค่ะลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนลงทำให้ฝนภาคใต้ก็ลดลง
เช่นกันคลื่นในทะเลทั้งสองฝั่งก็ไม่ได้รุนแรงมากนะคะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ระมัดระวังหน่อยบริเวณภาคใต้ตอนล่าง
อาจจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรแล้วแต่พื้นที่ถ้าหากว่ามีฝนตกนะคะดังนั้นคาดการณ์สภาพ
ร้อนมีฟ้าหลัวยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะสำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกนี่นะคะอากาศก็ใกล้เคียงกันช่วงเช้าๆเนี่ยอากาศเย็นนะคะ
ส่วนกลางวันอากาศร้อนฟ้าหลัวด้วยเช่นกันอุณหภูมิเนี่ยสูงสุดประมาณสามสิบหกองศา
แต่ว่าความรู้สึกจะรู้สึกร้อนได้ถึงสี่สิบองศาดังนั้นควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
สำหรับทะเลภาคตะวันออกจะมีคลื่นคลื่นสงบประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะแต่ภาคใต้สิคะภาคใต้เนี่ยนะคะยังมีโอกาสเกิดฝนและเกิดคลื่นอยู่
แม้ว่าฝนจะลดลงโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่จุดที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
พื้นที่ใดไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนจัดเลยค่ะอุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศานะคะแต่ความรู้สึกเนี่ยจะรู้สึกร้อนแสบผิวและรู้สึกเหมือนสี่สิบองศาเซลเซียส
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตอนเช้าอากาศเย็นตอนกลางวันร้อนมีฟ้าหลัวฟ้าขมุกขมัวหน่อยนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเอาไว้ก่อนแล้วกันค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะหาเมนูอาหารอร่อยทานในช่วงกลางวันนี้ดิฉันก็ขอแนะนำแหละ
แกงส้มไทย อร่อยเด็ดจริงโดยเฉพาะสูตรของร้านที่ฉันบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่ๆไม่ใช่แค่คนไทย
ร้านนี้เด็ดจริงถ้าไม่เชื่อเหรอคะลูกค้าลูกค้ารออยู่แล้วหน้าร้านดิฉันลาไปก่อน